มาดูท่าทีของทางนะครับพลพรรคเพื่อไทยเขา
คุณอดิษรเพียงเกตมั่นใจเลย พอวันนี้คุณเศรษฐาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ
มั่นใจบอกว่า โหวตเศรษฐานะครับราบรื่นไม่มีปัญหาแน่นอน ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ
ที่รัฐสภาครับนายอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ครับหลังจากประชุมวิบสามฝ่าย
บอกว่าเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องระเบียบวาระการประชุมรัฐสภา
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะฮะเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี
ส่วนยติของพักเก้าไกลที่ขอให้รัฐสภาทบทวนพิจารณามติ
เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ห้ามเสนอชื่อบุคคลเดิมนะครับ
ให้รัฐสภาเห็นชอบเป็นนายกนะที่ประชุมเห็นว่า
ควรเอายติดังกล่าวออกไปก่อนเพื่อเปิดโอกาสให้ยติการโหวตนายกรัฐมนตรี
ได้ดำเนินต่อไป พอถามว่ามีสวหลายคนอยากให้คุณเศรษฐาทวีสินมาแสดงวิสัยทัศน์
คุณอดีศรก็บอกว่าเราก็อยากให้มาแต่ทราบว่าคุณเศรษฐาจะแถลงข่าววันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอดิศรว่า
ถ้าคุณเศรษฐานะครับนะฮะ ผ่านไหม นะครับผ่านไหมการโหวตเลือกนายกวันที่ยี่สิบสองเนี่ยคุณอดิศรจะตอบว่ายังไงฮะ
ผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พรรคเพื่อไทยอ่อนน้อมถ่อมตนมีประสบการณ์
ในการที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองให้เดินหน้าต่อไปได้
คิดว่าวันที่ ยี่สิบสอง จะมีข่าวดี ประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีครับ คือวันนี้นักข่าวพยายาม หาท่านนี้ฮะ คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมคงจะทราบว่าประเด็นอะไรขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย นักข่าวไม่เจอคุณหมอชลน่านก็ถามคุณอดิศรเพราะว่าเจอเจอคุณอดิศรนะครับ
ออกจากตำแหน่งไหมจะลาออกเมื่อไหร่นะครับคุณอดิศรบอกว่า เข้าใจไหมล่ะนักข่าวเข้าใจไหมล่ะประชาชน
การเมืองอะบังคับให้เราต้องทำ ก็ทีแรกเขาให้พรรคก้าวไกลทำเราทำไม่สำเร็จเนี่ย
ไม่สามารถเอาเรือเข้าฝั่งได้นะครับ
ส่วนคำถามที่ที่ถามอันนี้ตอบเป็นกลอนครับคุณผู้ชมครับ
เตือนตนตลอดเวลา ที่ผ่านมาเห็นอย่างไร เจ็บเนื้อลึกในใน และเจ็บใจไม่อยากทำครับ
นี่แหละครับตอบเป็น กรอนฮะเตือนอยู่ตลอดเวลา
ผู้สื่อข่าวถามถึงประเด็นที่คุณอดีศรเคยสัมภาษณ์บอกว่า
คุณอดีศรบอกว่าไงล่ะคราวนี้อันนี้ถึงถึงคำถามของตัวแล้ว
คุณอดีศรบอกผมเจ็บนะ ผมรู้สึกเจ็บที่พูดไปแบบนั้น
เป็นสอสอรอมาตั้งสิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วก็ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ทำหน้าที่ได้ดี
และจะเป็นสอสอต่อไปแต่ถ้าไปเป็นสอสอฝ่ายค้านนะครับ